ตอนนี้เนื้อหาเอาไว้ก่อนเลยข่าวนี้เนื้อหาเอาไว้ก่อน
คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยว่าตำรวจนายนี้
เขาทำกลวยหลุดมือหรือว่าตั้งใจโยนครับ ทั้งทั้งที่ลืมไปแล้วว่าต้องทำอย่างไร กิน เดียวไปไหน นี่แหละครับ
จรจังหวัดเชียงใหม่ตั้งด่านครับคือตำรวจเนี่ยนะครับ
นายเนี้ยโยนกลวยสีส้มลงบนพื้นกลางถนน นะครับ
ทำให้รถที่ขับมาเนี่ยเบรกกระทันหันแล้วเบรกกระทันแล้วเกิดอะไรขึ้น
ข้างหลังมาได้ยินเสียงใช่ไหมชนเข้าฮะอืม
ชนท้ายเข้าดังตึ้มเลยเหตุเกิดเมื่อวานนี้บนถนนเชียงใหม่
พันธบทโทสุประชัยจันทรานะครับท่านรองผู้กำกับการกลุ่มงานจราจร
ตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าทราบเรื่องแล้วนะครับ
จะมีการวางป้ายวางกลวยนะครับและเป็นจังหวะที่ตำรวจนายดังกล่าว
นะฮะจะทำกลวยหลุดมือหรือเปล่าจนรถต้องเบรกกันตันหัน
และเกิดความเสียหายอยู่ระหว่างการสอบสวนครับ